ทางเพื่อไทยเขาบอกอ๋อเขาเชื่อว่ามันทำให้เขา มีกระแสขึ้นมาแลนสไลด์

เพราะว่าเป็นเรื่องของของเขา กับของพรรค ครับ

แล้วผมเห็นทวิตแบบเนี้ยสิบเจ็ดครั้งแล้วมั้ง
ว่าจะกลับเสียงปืนแตกเดี๋ยวพอนั่นเพื่อไทยเอ่อเสื้อแดงถูก

กลับมาเถอะครับ ผมว่ามีคนไปรอต้อนรับท่านเยอะครับ

คือว่าไม่อยากพูดอะไรที่มันทำให้เกิดบรรยากาศไม่ดี
แต่ว่าก็เป็นสิทธิ์ของคุณทักษิณที่กลับมา
แล้วก็ต้องเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม
ที่มีตอนนี้มีประมาณคดีต่างๆ

ถ้าเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมผมคิดว่า
ทุกคนก็พร้อมที่จะเปิดเปิดเปิดโอกาสแล้วก็เปิดกว้าง
ในแง่ของกระบวนการที่จะ ให้อภัยกัน
แล้วก็ แก้ไขฟื้นฟูกันใหม่นะครับ
แต่กระแสตรงนี้ไม่ไม่คิดว่าจะทำให้ส่งผลกับประชาธิปัตย์
ในกระแสในการหาสงหาเสียงเลือกตั้ง
อย่างคราวที่แล้วประชาธิปัตย์ไม่ไม่ได้เลยที่กรุงเทพอย่างเงี้ย

ผมคิดว่าเราไม่ได้อิงกับเรื่องนี้มานานมากแล้ว

ก็เป็นเรื่องของภายในว่าถ้าถ้าท่านคิดว่าทำให้กระแสเพื่อไทยดี

แล้วประชาธิปัตย์จะอยากสร้างกระแสบ้างไหมคะ?
ครับจริงๆกระแสเนี่ยผมวิเคราะห์ว่ามีอยู่สี่ส่วน

ซึ่งปัจจุบันเนี้มันอาศัยสี่ส่วน
ก็คือส่วนแรกเนี่ยก็คือเรื่องของนโยบายที่ที่โดนใจ

สามารถเข้าถึงสามารถสื่อสารได้อย่างมีมีมุกมีเทคนิค

คือการใช้ศักยภาพของโซเชียลมีเดีย
ให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด นะครับ อ่า
ไม่ว่าจะกลไกไหนก็แล้วแต่จะบูธจะสร้าง
สุดท้ายมันจะไปสู่การสร้างระบบ
ตามไปพร้อมกันกับเกาะคูหาเลือกตั้ง หกหก อาทิตย์ที่ สิบสี่ พฤษภาคม
ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไป
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง